แรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
แต่คู่นี้คุณผู้ชมคบกันได้สองเดือน

ผู้หญิงเป็นเชฟเลยร้านอาหารอิตาเลียน
ส่วนผู้ชายเป็นรับเหมาก่อสร้าง ค่ะ

เอาเสาเหล็กอะเสาเหล็กกลางเต็นท์อะ

ต่อยเตะจนผู้หญิงสลบไป

เอาน้ำลาดให้ตื่นแล้วมาทำร้ายต่อ

เธออายุยี่สิบสี่ปีครับต้องไปร้องทุกข์กับ

กับพี่สาวด้วยเพราะว่าโดนแฟนนุ่มเนี่ย
หากันได้สองเดือนเมาเหล้าแล้วทำร้ายร่างกาย

เธอเล่าให้ฟังเธอเป็นเชฟอยู่ร้านอิตาเลียน
อายุสามสิบปีเป็นรับเหมาก่อสร้าง

ย้ายได้สองเดือนโดนทำร้ายไปสี่ครั้งแล้ว

ทีไรก็หาเรื่องทะเลาะทุบตีเธอ

อย่างที่บอกคือแฟนเอาเสาเหล็กกลางเต็นท์มัดรวมกัน

แฟนนุ่มทำอะไรนะรับเหมาก่อสร้างใช่ไหม
เอาอิดมวลเบามาทุบหัวเธอ
คือมันชื่อเฉยนะ

ทุบใส่หัวเธอแล้วก็เอาน้ำสาดปลุกเธอ

ช้ำไปทั้งตัวคุณผู้ชมแน่นหน้าอก
และอาเจียนโอ้โหนี่น่าห่วง

สัปดาห์หนึ่งแล้วก็ยึดมือถือ

จนกระทั่ง ยี่สิบห้า กันยายน

ไปหาพี่สาวเลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้พี่สาวฟัง

ที่สนบางพลัดในวันรุ่งขึ้น

แล้วไปรักษาตัวต่อที่บ้านพี่สาวครับ
จนเมื่อวานนี้สามตุลาคมเธอตัดสินใจ

ครับ จับเหล็กในเต็นท์นั่นนะคะจับมาทั้งกำเลยนะคะแล้วก็มาฟาด ใช่ค่ะหลายๆท่อนเลยจับมาทั้งกำเลยค่ะกำมือเขานะคะ แล้วก็พุ่งมาตีหน้าหนูเขาเอาอิฐมาตีที่ที่หัวหนูแล้วหนูก็สลบ หลายๆท่อนเลย

แก้ปวด แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็ขังเราไว้อาทิตย์หนึ่ง ใช่ค่ะ

ไม่ให้หนูติดต่อใครเลยค่ะ ถ้าฟัง

คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นเนี่ยคุณปวีนา
ก็พาผู้หญิงคนนี้เข้าพบตำรวจสนบางพลัด
เพื่อให้เร่งรัดติดตามคดีครับ
แล้วก็ตามจับกลุ่มตัวแฟนของเธอที่กระทำต่อเธอเนี่ยมาดำเนินคดีโดยเร็ว
หลังตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายอยู่สามชั่วโมงเนี่ยโอ้นาน
ก็เปิดเผยว่ายังต้องรอผลการตรวจร่างกายผู้เสียหายว่า
ที่เธอบาดเจ็บเนี่ยถึงขั้นสาหัสหรือเปล่า
ถ้าสาหัสก็จะแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุ
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย

ออกหมายเรียกตัวผู้ชายให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ถ้าไม่มาก็จะขอหมายจับต่อไปครับ